เดี๋ยวเราให้เจ้าให้เจ้าของเขา แมวที่เกิดเหตุยืนยันว่าผิดพลาดเป็นที่เรียบร้อย
แมวเก้าชีวิต เดี๋ยวให้เจ้าให้เจ้าของเขา แมวที่เกิดเหตุยืนยันว่าผิดพลาดเป็นที่เรียบร้อย โอ้
ไฟไหม้ทั้งห้อง เป็นบุญนะลูกเป็นบุญเป็นบุญ เป็นบุญนะเนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำหน่อย ชีพจรมันนี้มันดิ้นอยู่เปล่า โอเคโอเคครับ เอาเอาเอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้าชุบน้ำเอาผ้าชุบน้ำห่อมันไว้ครับ ให้มันหน่อยให้มันหน่อยให้มันหน่อยให้มันหน่อย ขาดออกซิเจนอยู่ตอนเนี้ย มีอะไรปั๊ม

เก้าชีวิตหรือเราให้เจ้าของโน้น
เก้าชีวิตหรือเราให้เจ้าของโน้น
เก้าชีวิตหรือเราให้เจ้าของโน้น
เก้าชีวิตหรือเราให้เจ้าของโน้น
เก้าชีวิตหรือเราให้เจ้าของโน้น
เก้าชีวิตหรือเราให้เจ้าของโน้น
เก้าชีวิตหรือเราให้เจ้าของโน้น
เก้าชีวิตหรือเราให้เจ้าของโน้น
พี่พี่ยามเห็นเหตุการณ์ ตอนไฟไหม้ ไหมครับ เอ๊ะเอ๊ะควันมันออกครับ เราเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยครับ อ๋อพอมองมาหน้าต่างเห็นคนขับรถ

ลูกบ้านเขาเล่นน้ำอยู่ อ๋อ ที่สระว่ายน้ำ
แมวเก้าชีวิต เดี๋ยวเราให้เจ้าให้เจ้าของเขา แมวที่เกิดเหตุยืนยันความผิดพลาดเป็นที่เรียบร้อย โอ้
ไหม้ทั้งห้อง เป็นบุญนะลูกเป็นบุญเป็นบุญ เป็นบุญนะเนี่ย ชีพจรวันนี้มันดิ้นอยู่เปล่า โอเคโอเคครับ
เอาน้ำหน่อย เอาเอา
เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาผ้าชุบน้ำเอาผ้าชุบน้ำห่อมันไว้ครับ เอาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ขาดออกซิเจนลุงตอนเนี้ย มีอะไรปั๊มเข้าไปอะ